ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีก่อนหน้านี้เรานำเสนอว่ามีคนไปพบศพ
อยู่ในห้วยหมากแข้งจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะคะ
และคนที่ไปพบศพเนี่ยเขาก็มีการแจ้งไปที่ตำรวจ
ว่าไปตามหาซิว่ามีใครแจ้งคนหายอะไรในพื้นที่หรือเปล่า
มีผู้ชายคนหนึ่งมาดูศพแล้วก็บอกว่านี่นี่เป็นเมียผม
หายออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์
หายออกไปกับลูกสาวอายุหกขวบ
ยืนยันแบบนี้เลยว่าใช่แน่
ขั้นตอนต่อมาก็คือการตามหาลูกสาวที่ระบุว่าถูกพาตัวออกไปด้วย

ตำรวจพยายามหาหลักฐานต่างทำงานอย่างเต็มที่
เพราะว่าแม่ลูกคู่นี้ยังมีชีวิตอยู่
แต่ว่าเหตุการณ์นี้คนที่หายไปก่อนหน้านี้ก่อนนะคะ
ระบุชื่อว่านางสาววนิดาอายุสามสิบปี

มีการ โชว์ภาพในสื่อต่างให้ช่วยกันตามหา
ที่ชื่อว่าน้องอีหวาเนี่ยนะคะสรุปสุดท้ายแล้วเขายังไม่เสียชีวิต
เพราะว่าตำรวจค่ะมีการสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางต่างตั้งแต่วันเกิดเหตุเลย
ก็คือวันที่ออกจากบ้านไปเขาก็ไล่ดูไปเรื่อยเลยนะ
ไปพบภาพนางสาววันนิดาที่เคยถูกระบุว่าเป็นศพเนี่ย
พาน้องอีหวาลูกสาวไปขึ้นรถที่บขศจริง
ไปกับนายอ้วนเป็นชาวบุรีรำเนี่ยค่ะ
เขาก็ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดไปเป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เพราะว่าวันนั้นมีการว่าจ้างเพื่อนบ้าน
ให้เอารถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาช่วยบรรทุกของหน่อย
ไปส่งที่บขศก็ได้ภาพนี้มาค่ะ
ล่าสุด เหตุการณ์เนี่ยหลังจากเจอภาพนี้

โดยตำรวจติดตามตัวนางสาววนิดาได้แล้ว
พร้อมน้องอีหวาค่ะแล้วก็กลับมาพบหน้าแม่และสามี
โดยมีสามีใหม่คือนายบุญมีเป็นชาวบุรีรำมาด้วย
ไปดูบรรยากาศกันนะคะทั้งแม่ทั้งสามีเก่าโผล่เข้ากอดน้องอีหวาและนางสาววนิ
มาพูดคุยกับนางสาววนิดาเนี่ยนะคะที่ตอนแรกระบุว่าเป็นศพลอยอยู่ในน้ำเนี่ย เป็นยังไงมายังไงเหตุการณ์นี้เล่าสิเขาบอกว่าเธอคบซ้อนคบซ้อนกับนายบุญมีที่มาพาเธอไปที่เป็นชาวบุรีรัมย์คบซ้อนแบบนี้สองปีแล้วแล้วก็เชื่อว่านายบุญมีรักเธอจริงก็เลยพาลูกน้องอีหวาเนี่ยไปอยู่กับนายบุญมีแล้วก็พา
ครั้งก็ให้อภัยแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันเสมอขณะเดียวกันฝากฝังให้ฝ่ายหญิงดูแลลูกให้ดีแล้วก็อวยพรให้ คู่รักใหม่
ก็คือนายบุญมีเนี่ยรักกันยั่งยืนตลอดไปส่วนสามีเก่านายชัยนรงค์หลังจากทำเรื่องหย่าเสร็จ
จะเข้าวัดบวชตลอดชีวิตค่ะนี่เป็นช่วงของการขอขมานะคะ